เคยมีเพื่อนบ้านที่เราคุ้นเคยกันดีไหมว่า
เวลาประมาณนี้แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้า
เราจะเห็นเขาเปิดประตูบ้านออกมา

วันนี้ไม่เปิดประตูออกมา

ชาวบ้านญาติญาติเขาใจคอไม่ดีกัน
ว่าเป็นอะไรทำไมวันนี้ไม่เปิดประตูออกมาอย่างที่เคย
นี่บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลในเมือง
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ

อาจจะมีเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่ในนั้น

คือมันไม่มีเสียงตอบรับเลยอะ
ก็เลยกลัวว่าอาจจะเสียชีวิตหรือเปล่า

เปิดเข้าไป พอเปิดได้ปุ๊บ

ตาสรศักดิ์นอนอยู่ฮะ ค่ะ

มาทำอะไรกันทำไมมีตำรวจด้วยฮะ

แม่หลับลึกครับตาสรศักดิ์ฮะ